หนุ่มหล่อเขามาโชว์ลีลาขายผักสดจ้า

บอกเลยว่าลีลาดีจนละสายตาไม่ไหวจริงจะเป็นใครอะไรยังไง

เจาะแจ๊ริมจอ

เจาะแจ๊ริมจอ
ผักจ้า ผักสดๆจ้า
พ่อค้าหล่อบอกต่อ

พ่อมิคทองระยะของดันนี่แหละค่ะ
ล่าสุดมานั่งขายผักแล้ว
บอกเลยว่าลีลาไม่ธรรมดา
อะฮือไม่ธรรมดา

ม่วนคักม่วนอีหลีนะพ่อนะ

ขายไปฟ้อนไปจังซี่
งั้นเอาผักสามถุงแถมพ่อค้าหนึ่งได้เปล่าฮะ
ผักก็น่ากิน คนก็น่ารัก ใช่ คนล่ะ เออ เขาเป็นคนสระบุรีนะคะ
แต่ว่าเขาเสิร์งแบบม่วนมากคุณมิกน่ะใช่ คนจอยคนนึงแหละ